คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
คำถามเยอะมากเลยค่ะในแต่ละอาทิตย์นะคะอย่างที่บอกแหละว่าช่วงโควิด
หลายคนกำลังรับมือกับเรื่องของปัญหาทางร่างกาย การดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ไกลจากโควิดมากที่สุดแต่เรื่องปัญหาของใจบางทีก็ไม่เลือกเวลานะคะ
มีคนเยอะมากอกหักผิดหวังความรักในช่วงเวลานี้พอดี
และบางคนมันก็ต่อเนื่องจากความเครียดจากเรื่องโควิดด้วยทั้งปัญหาเศรษฐกิจ
ก็เลยทำให้ชีวิตความรักค่อนข้างสั่นคลอนไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องใดก็ตาม
ใกล้เกินไปเลยทะเลาะกันไกลเกินไปคิดถึงกันจนเริ่มห่างเหินกัน
มีอะไรอยากเล่าให้ฟังส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ
วันนี้เป็นคำถามหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้และยุคนี้เจอปัญหาเยอะมากเลยนะคะ
ทำไมเขาติดอะไรก็ตามอยู่ในจอนะทำไมไม่หันมาเจอกันสักที
ทำไมอยู่ใกล้เขาแล้วเหงาจังเลยลองมาฟังคำถามวันนี้ใน How to รักกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูคบกับแฟนมาปีครึ่ง
ต้องบอกก่อนว่าแฟนเป็นคนที่ติดเกมมากและเราก็เข้าใจค่ะ
ช่วงแรกพยายามเล่นเกมกับเขาบ้างเขาก็ดูโอเคดีนะคะไม่มีปัญหาอะไร
แต่มาช่วงหลังแฟนหนูติดเกมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเขาเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน
หลังติดหนักขนาดโทรไปตัดสายหนูเลยแล้วก็หายไปเป็นชั่วโมง
เสร็จแล้วก็โทรกลับมาแล้วก็บอกว่าเล่นเกมอยู่
ต่อว่าหนูด้วยน้ำเสียงของความรำคาญหรือเวลาที่หนูวีดีโอคอลไปหา
เขาก็ตั้งมือถือไว้แล้วก็เล่นเกมหนูอยากคุยกับเขา
ไม่ได้อยากดูเขานั่งเล่นเกมอะค่ะพี่เออเนอะแปลกดีนะ
คล้ายเราเป็นกล้องวงจรปิดนะคะเปิดจอเอาไว้เฉย
หลังหนูแอบเอามือถือเข้ามาดูถึงได้รู้ว่าเขาเล่นเกมกับผู้หญิงคนนึงมาโดยตลอด
เหมือนนัดเวลามาเล่นเกมพร้อมกันหนูก็เลยไปถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเพื่อนในเกมเฉยๆแต่ถ้าเธอไม่พอใจอะไม่เล่นกับคนนี้ก็ได้
หนูก็เชื่อใจเขานะคะและคิดว่าแค่ลำพังติดเกมมันคงไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันแย่ลงหรอก
หนูอยากออกไปเที่ยวไปกินข้าวไปเดินเล่นออกไปทำอย่างอื่นบ้างก็ยังทำไม่ได้
มาเจอเรื่องผู้หญิงคนนี้อีกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรับไหวไหม
เขาก็สัญญานะคะเราก็พยายามจะอาศัยความไว้วางใจเขานี่แหละ
เวลาผ่านไปทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ
เริ่มกลับมาหงุดหงิดรำคาญเหวี่ยงวีนว่าทำไม
หนูชอบโทรไปตอนเขาเล่นเกม หนูก็บอกว่า
ก็เล่นเกมทั้งวันน่ะหนูจะรู้เหรอว่า
เขาไม่เล่นเกมตอนไหนบ้าง พอพูดแบบนี้ปั๊บเขาโมโหค่ะ
ก็เลยแอบเช็คมือถือเขาอีกครั้ง
สิ่งที่เจอก็คือ เขาแอบคอลกับผู้หญิงคนนั้น ครั้งละไม่ต่ำกว่าชั่วโมง และก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว
พอถามว่าตกลงเอายังไงเขาก็ตะคอกใส่หนูว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขามีแฟนแล้วนะจะมางี่เง่าอะไรนักหนา
ในเมื่อเชื่อใจแล้วทำไมไม่ให้เกียรติเขามาแอบดูมือถือเขาทำไมหาเรื่องเขาแบบนี้
นิสัยแบบนี้ไงเขาเลยไม่อยากคุยกับหนู ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเหมือนหนูกลายเป็นคนผิดค่ะ
ก็เลยขอโทษเขาแล้วกลับมาที่ห้องมานั่งคิดทบทวนหนูว่าจริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้ผิดนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าหนูอะไปขอโทษเขาทำไม แบบนี้เลิกไปเถอะผู้ชายแบบนี้ไม่มีอนาคต
พี่อ้อยว่าหนูทำผิดจริงๆไหมคะ แล้วในสายตาผู้ใหญ่ พี่ว่าหนูควรไปต่อ หรือพอกับคนคนนี้ดี
ติดเกมเนาะแต่ตอนนี้พี่ว่าไม่ใช่แค่ติดเกมหรือเปล่าคะเหมือนติดคนในเกมมากกว่า
คำว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าน้องตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
ต่อให้เราอยากเดินต่อแต่เขาขอพอแค่นี้เราจะไปทำอะไรได้อะคะเมื่อความสุขของเขาอาจไม่ใช่เราอีกต่อไป
ปัญหาของแฟนน้องอย่างที่บอกไว้ไม่ใช่แค่ติดเกมค่ะเขาติดคนในเกมและสิ่งที่พี่พูดเสมอก็คือ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ใจกับอะไรเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอ
น้องดูนะคุยกับเราแต่ละทีเหมือนไม่ค่อยมีเวลาแต่กับคนที่เขาอยากเห็นหน้าเนี่ยเขาวิดีโอคอลได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะ
คนเรานะรักกันแค่ใส่ใจไม่ต้องเอาใจก็ได้ค่ะใส่ใจนิดเดียวอะและดูแลฉันมันยากตรงไหนเหรอ
ฉันขออะไรเกินกว่าที่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งขอหรือเปล่า เธอเฝ้าอยู่แต่หน้าจอ ไม่เห็นรอเจอหน้ากันเลยอะ
ของขวัญที่ชื่อว่าเวลามันเลยมีคุณค่าเสมอไงคะ
และเมื่อเวลาเท่ากับความใส่ใจเพราะเขาให้เวลาเราน้อยลงไป
อาจจะแปลได้ว่าความใส่ใจก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง
คือเวลาของคนเล่นเกมกับเวลาของคนรอคอยมันเดินไม่เท่ากันนะคะ
เราก็มัวแต่เฝ้าว่าเมื่อไหร่นะจะได้ยินเสียงได้เห็นหน้าสักทีตอนนี้น้องกำลังยอมรับอยู่เลยนะคะว่าเราสำคัญเป็นที่สองรองจากเกมของเขาก็ได้ ในขณะที่
เราคิดถึงเฝ้ารออีกฝ่ายหนึ่งกลับรำคาญ
ฝ่ายหนึ่งรอคอยอีกฝ่ายขอให้ไปอยู่ห่าง

แล้วครั้งนึงเนี่ยเขาเคยทำลายความไว้วางใจไปแล้ว
ตอนแรกคิดว่าติดเกมพอไปดูมือถือเขา
อ้าวคุยกับผู้หญิงนี่นาความไว้ใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยาก

ช่วงที่เขามีความสุขกับการเล่นเกม
แล้วเราเอาแต่เฝ้ารอเฝ้าคอย
เขากำลังมีความสุขกับการคุยกับผู้หญิงคนอื่น
ที่ตอนนี้คล้ายกลับจะมีความสำคัญมากกว่าตัวน้องเอง
ต่อให้เราจะหลอกตัวเองยังไงก็หลอกไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ
ว่าตอนนี้เขามีความสุขกับโลกส่วนตัวจนไม่แคร์หัวใจเรา
เขามีแต่เกมส์และก็ผู้หญิงในเกมส์ของเขา
ตอนนี้รู้ตัวไหมว่าอยู่กับเขาดูเหมือนเหงามากกว่าโสด
อยู่ใกล้น้องเริ่มไม่มีค่าแล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าเดินออกมาก็ยังเดินไม่ไหวอะค่ะ

ระหว่างนี้นะคะลองเอาเวลาไปใช้กับอย่างอื่นบ้างดีไหม
ในเมื่อเขามีความสุขกับโลกส่วนตัวของเขา
เราก็ต้องมีความสุขในโลกส่วนตัวของเราบ้าง

พอตอนที่ไม่มีเราเขาทุรนทุรายบ้างไหม
ถ้าเขายังชิวได้แปลว่าเราจะอยู่หรือไป
ไม่ค่อยมีผลอะไรต่อใจเขาแล้ว
เมื่อนั้นแหละค่ะเราจะได้ไม่มีคำถามอะไรอีกต่อไป
ว่าเราทำดีที่สุดหรือยัง

มากพอจนกระทั่งเราไม่ต้องมีคำถามอะไรในใจว่า

เรากลายเป็นผู้หญิงตัวเลือน
เริ่มไร้ตัวตนทั้งที่เป็นคนอยู่ข้างๆเขา

เราจะยอมรับความจริงนี้ได้เมื่อไหร่เท่านั้นเอง

ก็เลยเตือนว่าน้องน่ะไม่ได้ผิดอะไร

เวลาเรารักใครเราพร้อมจะให้โอกาส
แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดพลาดก็ตาม

ดูสิคนที่ยอมเธอได้ขนาดนี้

กับบางคนยิ่งอดทน

ถ้าเขาแยกแยะไม่ได้ว่าการอยู่
โลกของเกมส์จมอยู่ในนั้นมากเกินไป

รักกันพูดกันดีๆค่ะ
แต่ตอนนี้แฟนน้องพูดกันแต่ละที

เขาแคร์หัวใจเราน้อยไปหน่อยไหมเขาบอก

เออนั่นสิแล้วการเฝ้าเปิดจอ

ปล่อยให้ผู้หญิงของตัวเองเหงาขนาดนี้

เข้าใจค่ะการเดินออกจากชีวิตคนที่เรารัก

แต่ถ้าเขาไม่ทุรนทุรายจะรักษาเราเอาไว้อะค่ะ

ความรักยังมีแต่แค่อยากจะหนีไปอยู่ไกล

ก็ต่างคนต่างต้องต่างคนต่างไปอยู่ดีอะค่ะ

สำคัญคือเรายังรักกันมากพอ

จริงคนรักกันความใส่ใจสำคัญมากนะคะ

และก็มันไม่ได้ยากต่อการทำความเข้าใจด้วยซ้ำว่า

ถ้าเรามัวแต่ใช้ชีวิตแต่ละวัน

ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อ้าปากปั๊บเขาตะคอกทันที

มันสามารถทำให้เรารับฟังได้แล้วนะคะว่า
เขายังมีเราอยู่ในใจของเขาบ้างหรือเปล่า

ไม่อยากให้ชีวิตรักของใครพังพินาศหรอก
ในช่วงที่เราต้องการกำลังใจสูงขนาดนี้

สุดมือสอย ก็ต้องปล่อยกันไปนะ
นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
เรายังสามารถฟังกันในพอดแคสต์แบบนี้ได้เสมอ

เอาจริงพี่อ้อยตอบได้ไม่ได้แปลว่าเก่งกว่าใครนะ

และก็ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจ

ถึงได้บอกเสมอไงคะว่าในโลกของความรัก

มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นแหละ
เมื่อไหร่ก็ตามที่รักเขามากไปจนเริ่มเบียด
พื้นที่ความรักที่มีให้กับตัวเอง

รักตัวเองน้องจะรอด

พี่อ้อยอยู่ตรงนี้พร้อมรับฟัง

เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไร
ที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ